เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนอารมณ์
กินอะไรให้มันอุ้ยอิ่มอกอิ่มใจ
พาคุณผู้ชมไปกินแกงเป็ดที่จังหวัดตราด
ว่ากันว่านะสองชั่วโมงหมด เฮ้ย

จะอร่อยแค่ไหนติดตามในช่วงตลอดกิน

ทำเป็นเล่นนะคุณชิสา

ต้องขอแบบจัดเต็ม

เจ้าของร้านก็คือคุณพลนกิจ
หรือพี่ตีพี่ตีอายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านเขาบอกว่าร้านนี้เด็ดสุดคนล่ำลือกันสุด
คุณตีก็เลยให้ข้อมูลกับนักข่าวว่าโอ้ยกว่าจะมาขายดีมันไม่ใช่ชีวิตง่ายนะคะคุณ
คือตั้งแต่ก่อนที่จะมีโควิดอะค่ะตัวเขากับภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยเปิดร้านบาเบียอยู่ที่เกาะช้าง

เข้าใจเข้าใจเอาใจนักท่องเที่ยว พอมีโควิดยังไงล่ะคุณชนะ

เออก็เลยต้องเซ้งเซ้งทุกอย่างหมดเลย
ตัดสินใจซื้อที่ดินในตัวเมืองมาเปิดเป็นร้านอาหาร
แล้วก็เปิดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ
แต่ช่วงนี้เจอฝนเจอฝนบ่อยก็ต้องปิดร้านชั่วคราว
เลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการขายของ
ก็เลย ต่อรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเนี่ยค่ะมาขายแกงเป็ด
ตระเวนขายตามตลาดนัดต่างในเมืองตราดนั่น

โอ้คุณค่ะผลตอบรับดีมาก
มีลูกค้าเก่าที่เคยอุดหนุนกันมา

แล้วบอกเลยว่าติดใจแกงเป็ดของพี่ตีกันมาก
เข้าใจนะสองท่านเนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ยเจอ

สร้างรายได้ตลอดเลยอะ อ่าแน่นอนนะคะพี่เขาบอกว่าเขามีประสบการณ์ในการ

ชาวจวดชาวจวดคือชาวอะไร
ที่ชอบล้อมวงกันยกแก้วดื่ม
หนุ่มที่ชอบดื่มเนี่ยเขาจะทำกับอร่อย
โดยเฉพาะอาหารป่าก็จะทำรสจัด
เขาก็เลยเอาเคล็ดลับเอาสูตรต่างที่ทำเนี่ยเอามาทำแกงเป็ดขาย
นะคะคุณขาเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นกลิ่นหอมยั่วยวนใจมากเลย
บางวันเนี่ยนะเตรียมมาสิบหกกิโล
ไม่พอ ไม่พอขายหมดเกลี้ยงอย่างรวดเร็ว
แต่ก็ไม่ใช่แค่แกงเป็ดอย่างเดียวนะคุณผู้ชม

แนวแกงป่าเลยอะแกงกวาง

แกงปลากระเบนก็มี ปลากระเบนนี่ทีเด็ด

หลากหลายเมนูสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวนี้ไปอุดหนุนก็แล้วกันนะ
ร้านของพี่ตีค่ะขายอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินถนนหลักเมืองจังหวัดตราดนะคะ
โอ้เปยไปแถวนั้นดิฉันว่านะสังเกตไม่ยาก
แกงเป็ดใช่ไหมแต่ถ้าผมของผมแล้วชอบนะแม่ผมชอบทำด้วยแกงเผ็ดเป็ดย่าง
อันนี้เขาเป็นแนวอาหารป่าเขาจะผัดเผ็ด ผัดเผ็ดแกงป่าอะไรต่างๆ น่าจะเป็นผัดเผ็ด